คุณผู้ชมคะเคยรับประทานปลากระพงทอดน้ำปลาไหม

เวลาเราไปซีฟู้ดอย่างแรกที่สั่งร้านอาหารซีฟู้ด

แล้วคุณผู้ชมราคาที่คุณผู้ชมรับประทานเท่าไหร่

ส่วนใหญ่มันก็อยู่ประมาณสามถึงสี่ร้อยบาทไหม

ก็จะประมาณสามร้อยห้าสิบขึ้นไปนะ
ร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือราคาประมาณนี้แหละ
แต่ขนาดตัวต้องสมเหตุสมผล
ปกติปลากระพงทอดน้ำปลามันก็ประมาณนี้เนาะ

แต่เขาบอกว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ปลากระพงทอดน้ำปลาราคาทั่วไปแต่ตัวเท่านี้
ราคาธรรมดาแต่ขนาดตัวไม่ธรรมดา
อันนี้ไม่ดูลายมือนะคะกำลังเทียบปลากับมืออยู่

ใช่ถ้าเทียบกับราคานะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาท
เห็นไหมคะเห็นด้านล่างไหมคะที่เขาเขียนไว้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้อย่างไร

สมเหตุสมผลหรืออย่างไร

แต่ตอนนี้เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

ช่วงนี้ช่วงโควิดเดาว่าปลามาถูกกักตัว
ราคามันเลยแพงขึ้นใช่หรือเปล่า

แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะขออภัยนะคะปล้นตูเลยดีกว่า
มั้งปลากระพงทอดน้ำปลาสามร้อยเจ็ดสิบบาท
ถ้าตัวใหญ่จะไม่ว่าอะไรเลยเนี่ยนะคะ
คือตอนแรกพอเขาได้มาเนี่ยเขากำลังคิดเอ๊ะมันราคานี้จริงหรือเปล่า
เขาถึงขั้นจะต้องขับรถวนไปขอบิน
ขอดูหน่อยสิว่ามันราคากี่บาทเอาจริงนะคะ

ผมซื้อจากร้านข้างถนนในกระทุ่มแบน
เอาเป็นว่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะชื่อว่าร้านตัวอ
บอกตรงผมตระเวนกินมาทั่วสมุทรสาครแหละ
โดยเฉพาะในกระทุ่มแบนไม่เคยมีร้านไหนตัวละสามร้อยเจ็ดสิบหรอก
ผมกล้าเอ่ยเลยผมนั่งร้านหรูดัง
ดังราคาก็ประมาณสองร้อยกว่า
แต่นี่ร้านข้างทาง สามร้อยเจ็ดสิบ ผมนี่แหละพลาดเอง
ผมดูเมนูผมเห็นว่ามันประมาณร้อยเก้า
พอถามไปที่หลังบอกสามร้อยเก้าสิบเป็นชิ้นไม่ได้เป็นตัว
นี่เป็นตัวก็เลยราคาสามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
เอารูปภาพ ไปแจ้งความของ รูปภาพใบแจ้งความของทางร้าน
เม้นใต้โพสต์บอกว่าไม่ได้จะว่าใคร
จะสื่อว่าผมโง่เองไม่ดูเมนูให้ชัด
กำลังดูดูก็สั่งปลากระพงทอดน้ำปลาไปก่อนเลย
เพราะเมนูนี้ช้าเลยต้องสั่งก่อน
แทนที่จะออกมาชี้แจงว่าทำไมมันแพงแบบนี้
ร้านนี้มาแจ้งความผมผมไม่ได้รู้จักเขา
ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาถูกแจ้งความซะงั้นนะคะ
ทีนี้เราไปฟังความเกี่ยวกับทางร้านบ้าง
เราฟังความจากคนโพสต์แล้วนี่เป็นใบแจ้งความเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือทางร้านเนี่ยเขาไปโพสต์ลักษณะ

ร้านชี้แจงนะคะร้านโพสต์รูปใบแจ้งความ
แล้วก็เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังบอกว่า
พี่ผู้ชายคนนั้นลงรถได้ก็เอ่ยปาก
สั่งปลากระพงทอดน้ำปลาเลยหนึ่งตัว

สั่งแล้วพี่เขาก็มาอ่านเมนู

พอกับข้าวเสร็จพี่เขาก็ลงมาเอา
แม่ผมก็บอกราคากับข้าวที่พี่เขาซื้อทั้งหมดวันนั้นห้าร้อยห้าสิบบาท
พอพี่เขาจ่ายเงินปุ๊บขึ้นรถสักพักพี่เขาวนกลับมา
แล้วผู้หญิงที่นั่งมาอยู่ในรถลงมามาขอบิน
แม่ผมก็แจกแจงรายละเอียดบินให้พี่ผู้หญิงเขาก็เลยถามว่าตัวละสามร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ
ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วแฟนผมก็บอกทำไมล่ะร้อยทำไมตัวละร้อยเก้าสิบ
แม่ผมก็เลยเอาเมนูนี้ชี้ให้ดูแม่ผมเลยถามว่ามีอะไรไหม
พี่ผู้หญิงเลยบอกว่าเปล่าค่ะหนูเคยไปกินร้านอื่น
มันไม่แพงถึงขนาดนี้แล้วก็ขึ้นรถจากไปเลยนะคะ
งานนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในฝั่งของร้านค้านะคะ
ถึงกับบอกให้ผู้ที่บอกว่าแพงไปซื้อปลานินที่ราคาถูกกว่ามากินแทน
อันนี้เขาเข้าข้างฝั่งทางร้านนะหลายคนเห็นใจร้านที่ถูกด่า
แล้วก็ชวนกันไปอุดหนุนเอาคุณผู้ชมคะ
ดูแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเรื่องนี้ค่ะ
นี่แอบไปตามอ่านคอมเมนต์มานะคนก็คอมเมนต์กันเยอะบางคนก็บอกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าคือปลามันแบบมาทั้งตัว
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้คอมเมนต์ที่เขาส่งส่งกันมานะคะ